ทำไมวันนี้มีแต่คนพูดถึงรอยสักลิซ่า
เขาศักดิ์จริงหรือเขาแค่แท็ตทูหรือเขาสติ๊กเกอร์
ไม่รู้บางทีอาจจะวาดเอาหรือหรือแทททูแบบที่มัน

มันกลายเป็นแบบประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเลย

นี่ไงมันมีรอยแพลมออกมาจาก

จี๊ดนึง โถ่เอ้ยแทบจะมองไม่เห็น
อืมอ่าแบ็คฟอร์เนี่ยเออ

หรือเพียงแค่เพ้นแท็ตทูเนี่ยก็สร้างกระแสฮือฮานะครับ
ให้กับแฟนคลับในโลกออนไลน์ไม่น้อยเลยล่ะ

ออกมาเตือนว่าแหมผิวเนียนสวยสักทำไม
คนไทยถือว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี

โดยเฉพาะเขาคงไม่กลับมาเป็นข้าราชการหรอกมั้งคะ
เนี่ยโดยเฉพาะพวกข้าราชการ

ก็สิทธิ์ของเขาไหมพ่อแม่เขายังไม่ด่าเลย

อันนี้มองไม่เห็นภาพนี้ไม่เห็นค่ะ

ผิวสวยๆแบบ แบบโล่งๆเนียนๆอย่างเงี้ยสวยอยู่แล้ว

หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรแล้วเหมือนกันโดยเฉพาะข้าราชการ
ตัดทิ้งไปเลยตรรกะโบราณนะเราอะนั่น
ยุคนี้มันยุคไหนแล้ว คนน่ะแล้วคนศักยันต์น่ะ
นั่นไปถึงคนศักยันต์แล้วเป็นข้าราชการได้ไง
เหมือนผู้หญิงอะ พวกดาราไปสักห้าแถวอย่างเงี้ย
แล้วใครจะบอกเป็นคนไม่ดีนางเอกไปสักห้าแถวเยอะแยะ
ดาราฮอลลีวูดเมืองนอกก็มาสักบ้านเราเนาะ
ไม่หรอกอาจจะเป็นความความเชื่อสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันแหละ

คือเอาแค่คอมเมนต์เดียวอะบางทีอู๋เดี๋ยวนี้คนเราคอมเมนต์เดียว

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา